เที่ยงสี่สิบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อ
เทศกิจเมืองกาญโคตรดุเลยเอ๊ะพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วสิ อย่าเพิ่งไปตัดสิน คือคุณที่คุณ
ที่คุณพูดเนี่ยคือสิ่งที่เขาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียถูกไหม
คุณไม่ได้ไปกล่าวหาเขาแต่อย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรื่องนี้มันเหมือนจะพลิกแล้วล่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องคลิปเหตุการณ์ของเทศกิจที่มีการแบบเหมือนกับเข้าไปไปยื้อยุดไปตะลุมบอลกันอะ
เหมือนไปรุมกับพ่อค้าขายไข่คนในโลกโซเชียลก็วิจารณ์เละเลยโอ้โหทำไมเทศกิจดุจัง
ตลาดแทบแตก เออคนเขาทำมาค้าขายทำไมต้องไปรุมเขา
แต่ทีนี้มีคำเตือนบอกว่าอย่ามองแต่คลิปปลายทางแล้วเม้นต์กันแบบไร้สติ นี่ไง
วันนี้ไงก็เลยจะเอาคลิปต้นทางก่อนที่จะเกิดเรื่องให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
แต่ก่อนอื่นเราดูคลิปที่ตอนแรกเขาแชร์กันในโลกโซเชียลก่อนค่ะ
ปลายทางก่อนคลิปนี้เลยค่ะ

พ่อค้าขายไข่โดนเทศกิจที่ใส่เสื้อกั๊กดำ
แล้วก็เสื้อแดงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มาด้วยกัน

นี่คือคลิปปลายทางที่มันเผยแพร่ออกมา

รุมประชาชนที่เป็นพ่อค้าตาดำหรือเปล่า
แล้วก็มีเสียงตะโกนห้ามจากแม่ค้าคนอื่นนะคะ
ทีนี้ดูข้อความที่เขาโพสต์ไว้กับคลิปนี้หน่อย

เทศกิจเมืองกาลโคตรดุเลย
นายกลงมาดูการทำงานบ้างนะ
ชาวบ้านตาดำทำมาหากินกันมาสามสิบปีแล้ว

กลางวันหมาไม่มีเดินสักตัว

ทีนี้พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้ว

คำแต่ละคำเดี๋ยวคุณดูสิโอ้โห

คือบางข้อความเราก็อ่านไม่ได้จริง
แต่เอาเป็นว่าชาวเน็ตเขาก็ไม่เห็นด้วย
บอกว่าเทศกิจชอบกันแกล้งพ่อค้าแม่ค้าตาดำ

แล้วก็ยังมารุมทำร้ายเขาแบบนี้อีกนะฮะ

เมื่อวานนี้ก็มีโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะ
เขาก็แชร์กันอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิปต้นทางแล้วก็อธิบายรายละเอียด
ด้วย คือเขาโพสต์ตอบโต้ไว้แบบนี้ บอกว่ามองแต่คลิปปลายทางแล้ววิจารณ์
เสียหายมายืนแทนที่เสื้อแดงทีครับ เสื้อแดงเมื่อกี้นี่คนนี้คน
เทศกิจนะเสื้อแดงอะนะ ใช่แล้วก็บอกว่า เสื้อแดงคนนี้
แล้วให้คนขายไข่มันต่อยหรือกระโดดเข้ามาถีบดู
เป็นคุณจะยืนเฉยไหมแล้วก็บอกด้วยบอกว่าเทศกิจผู้ชาย
ได้แต่เข้าห้ามนะครับไม่มีใครรุมร้อยร้านค้าเนี่ย
เขาเก็บกันได้แต่ว่าร้านนี้กลับมีปัญหาคิดว่าคนขายเป็นยังไง
จบนะครับ แต่คุณผู้ชมก็คงยังไม่จบเพราะคุณผู้ชม
จะต้องดูคลิปต้นทางก่อน นี่ไงเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ

ความพิจิตรอยู่นี่ไง
อ้าวถ้าพี่ไม่นั่นเก้าโมงตรงเนี้ยต้องหมด
แล้วร้านตรงนี้เขาเก็บหมดแล้ว
คือคนขับขายของเนี่ยที่ตั้ง
ตายแล้ว

ว่าคือความต่างอยู่ที่บ้านก็อยู่ที่
ถ้ารู้ว่าถ้าไม่ถึงชั่วโมง

นี่เห็นไหมว่าพ่อค้าก็มากระโจน

ไปหาเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ใส่เสื้อสีแดงนี้

พื้นที่ตรงนี้มันตั้งขายได้เฉพาะบางช่วงเวลานะ
ฝั่งพ่อค้าขายไข่ก็บอกว่าเอาก็ขายมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วทางเทศกิจบอกว่าอ้าวงั้นก็แปลว่าที่ผ่านมา

แล้วทางพ่อค้าเขาก็ไม่พอใจมีการท้าทายเทศกิจ

พ่อค้าอีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายผลไม้แผงใกล้นะคุณ
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงเช้าของวันพระราชบดี
ที่สิบเจ็ดมกราคมช่วงเก้าโมงเช้า
ชายใส่เสื้อแดงภายในคลิปเป็นเทศกิจเข้ามาตักเตือน

จากเพราะว่าแผงของพ่อค้าขายไข่ตั้งแผงผิดลักษณะแบบนี้
นานถึงสี่สิบปีแล้วอย่างที่เทศกิจบอกว่า

หากไม่ยอมเจ้าหน้าที่จะไม่ให้ขายต่อแล้วนะ
ต่อมาทั้งคู่ถกเถียงกันก่อนจะลงเอยด้วยภาพที่ปรากฏอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พอคลิปนี้
เรียกว่าเป็นคลิปต้นทางต้นเรื่องนะคุณ
ตอนที่เขาโพสต์เนี่ยนะกระแสมันก็เทกลับเลยแหละ
จากตอนแรกตำหนิเทศกิจว่าทำไมต้องใช้ความรุนแรง
แต่พอเห็นท่าทีท่าทางของพ่อค้าขายไข่ไก่แล้ว ก็กลับไปเหมือนกับไปรุมทางพ่อค้าขายไข่อะบอกว่าอ้าวนอกจากจะไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์แล้ว
เนี่ยยังจะมาใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกนี่ค่ะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นะ นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจกัน
เพราะว่าเทศกิจกับพ่อค้าแม่ค้าของทุกจังหวัด
ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ร่วมกัน นะฮะแต่ว่ากฎระเบียบก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ